เป็นเรื่องเตือนภัยที่มิจฉาชีพ
เหมือนกับว่าไปพ่นยาสลบใส่เหยื่อ
แล้วก็รูดทรัพย์เข้าไปเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ค่ะ
กำลังแกล้งเดินดูสินค้านะครับ

แล้วมันก็ฉีดนะครับผมฉีดฉีดฉีดอันนี้พอหายใจทึบเข้าไปเหมือนมึนงงตัวยาคงจะแรงมาก
เสร็จแล้วคนที่หนึ่งที่เข้ามาก่อนหน้านี้ก็ ง่ายๆครับแค่พูด ทางเหยื่อก็ เชื่อตามเหมือนโดนสะกดจิตเลยอะ
มีอะไรก็ส่งให้หมดเลยไวมากอะ ส่งให้เขาหมดเลยครับผมเป็น
เป็นยาสเปรย์ฉีดทำให้มึนงง แล้วเสร็จแล้วเขาก็รีบไปครับ
กว่าคนจะมาข้างในบ้านมาช่วยดูเขาก็ไปถึงไหนแล้ว
คุณผู้ชมเห็นคลิปใช่ไหมคะคือพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยสองคนนะ
คนแรกทำทีมมาซื้อของคนขายก็ไม่ระวังตัวขายของเสร็จกวาดพื้นต่อ
คนที่สองฉีดสารบางอย่างใส่หน้าเหยื่อแล้วเดินกลับออกไป
คนร้ายคนแรกที่ยังอยู่ในร้านก็เดินมาหาเหยื่อ
นี่เหยื่อคือคอตกยืนโอนเอ็นแล้วส่งให้ทุกอย่างเลยอะ เนี่ย
บอกให้ส่งอะไรให้ส่งหมด ปลดสร้อยคอปลดทรัพย์สินไปได้แบบ ง่ายเลยอะ เนี่ย
สักพักนึงคอตกคอตก เหยื่อก็เนี่ยร่วงลงไป
แบบเหมือนยืนไม่อยู่ลงไปกองกับพื้นเลยอะ

เราเอาคลิปนี้เอาเหตุการณ์นี้ไปถามผู้เชี่ยวชาญไปถามคุณหมอเลย
หมอหมูนะคะ รองศาสตราจารย์ในแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรี
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
หมอหมูบอกว่า คนร้ายน่าจะใช้ยาสลบพ่นใส่ผู้เสียหายค่ะ
เป็นยาสลบชนิดสูดพ่นเข้าทางเดินหายใจ
ตัวยาเนี่ยมันจะเป็นของเหลวไม่มีสีกลิ่นฉุนมันจะเหมือนเหม็นอับหน่อยอะค่ะ
ยาสลบตัวนี้อยู่ในหมวดยาอันตรายมักจะใช้ควบคู่กับยาสลบตัวอื่นออกฤทธิ์เร็ว
ฤทธิ์ของมันเนี่ยกดศูนย์การควบคุมการหายใจแล้วมันอันตรายมาก
ถ้าพ่นปริมาณเยอะเนี่ยค่ะ ตายได้เลยนะคะ เสียชีวิตกระทันหันได้
คือยาชนิดนี้จะใช้แต่ในสถานพยาบาลตามคำสั่งแพทย์เท่านั้น
ถ้าใครเอามาใช้ในการก่อเหตุอาทยากรรมจะโดนข้อหาฆ่าคนตายเพิ่มได้นะ

ยาศพดังกล่าวจะใช้สูดพ่นผ่านเข้าทางเดินหายใจผ่านทางจมูก
จนทำให้เกิดอาการมึนงงและสลบตามมานะครับ
แตกต่างจากยาที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ที่มีการพูดถึงการป้ายยาตามร่างกาย

ยังไม่มียาสลบหรือยานอนหลับตัวใด

และทำให้เกิดอาการสลบได้ในทันทีนะครับ

และภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำนะครับ
แต่ไม่ว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมหน่อย

เอายาสลบมาพ่นใส่แล้วก็รูดทรัพย์เนี่ย